คราวนี้เรามาดูเรื่องความเคลื่อนไหวในการกลับมาจากการแข่งขันกีฬากัน
ซึ่งเรื่องนี้ทางการกีฬาแห่งประเทศไทย
ก็มีการพูดถึงเรื่องของการตรวจเชื้อโควิดด้วยครับ
สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยแล้วก็ไทยลีก
ส่งตัวแทนเข้าร่วมในการประชุมกับการกีฬาแห่งประเทศไทย
เพื่อฟังแนวทางนะครับจัดทำคู่มือผ่อนคลายกิจการ
หลังจากการแข่งขันกีฬาชนิดต่าง
ได้รับการปลดล็อกให้จัดได้นะครับในระยะที่สี่

แล้วก็ให้แต่ละสมาคมกีฬานำไปเพิ่มเติม
หลังจากนี้แล้วก็แต่ละหน่วยงาน
ที่จัดการแข่งขันต้องส่งร่างคู่มือปฏิบัติให้กับทางการกีฬาแห่งประเทศไทยและ
หากทำตามข้อกำหนดก็จะได้รับการอนุมัติต่อไป
กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็กำลังพัฒนา
ในทุกทุกครั้งไปครับ ส่วนการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนนะครับ
หรือว่าอาเซียนครับแม้ว่าจะยังไม่แน่นอนว่าจะจัดตามเดิม
หรือจะมีการปรับรูปแบบการแข่งขันอย่างไรจากสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด
ทั่วโลกรายการนี้ได้วางกำหนดการจับสลากเอาไว้
มีการ แบ่งทีมวางไว้เป็นห้าโถนะครับ
ละสองทีมโดยจะวัดผลงานของแต่ละชาติในการแข่งขันรายการนี้สองสมัยล่าสุด
ส่วนทีมชาติไทยแล้วก็ทีมชาติเวียดนามถือเป็นทีมที่ผลงานดีที่สุดนะครับ
ในฟุตบอลรายการนี้โดยคว้าแชมป์ในปี สองพัน
แล้วก็รอบรองชนะเลิศนะครับในปี สองพันสิบแปด สำหรับทางทีมไทย
ส่วนเวียดนามครับคว้าแชมป์ปี สองพันสิบแปด แล้วก็เข้ารอบรองในปี สองพันสิบ
ทำให้ทั้งคู่จะถูกวางที่โถหนึ่งแล้วก็จะไม่เจอกันในรอบแรกอย่างแน่นอน
ความคืบหน้าในการจัดรายการนี้ทางสาพันธ์ฟุตบอลของ
อาเซียนจะมีการประชุมในสัปดาห์หน้าครับก็คาดการณ์โถในการจับสลากนะครับ
อาเซียนครับหากรูปแบบเดิมก็แบบนี้ครับโถหนึ่งเวียดนามไทย
โถสองมาเลเซียอินโดนีเซียโถสามฟิลิปปินส์เมียนมาโถสี่สิงคโปร์
กัมพูชาแล้วก็โถที่ห้า สหปลาวนะครับตีมอลเลสเต้